หลายคนก็บอกว่าขวัญอุสามณีตอนนั้นที่มาเปิดกองแล้วนางก็กลับบ้านพร้อมเข้ากล่องหนึ่งกล่อง

มางกทำไมกับข้าวกล่องหนูหิวอะพี่ให้หนูทำยังไง

คือนางไปเซ็นสัญญากับอีกช่องหนึ่งเอาไว้

นางก็คิดว่าโอเคคงมาเหมือนสัญญาใกล้หมดเราไม่ได้ต่อที่นี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คงมาแบบว่าถ่ายละครใหม่ได้

ไม่แต่เดี๋ยวนี้ fitting เขาก็จะถ่ายไปเหมือน วี ที อาร์ หมดทุกคนแล้วไง

มันไม่ใช่แบบว่าเมื่อก่อน fitting คือการแต่งตัวให้ดูใช่ไหมล่ะ

แต่เดี๋ยวนี้การทำ fitting คือเนื่องจากว่ามันเป็นแอปพลิเคชันด้วยก็ต้องมาเล่นแบบว่าลงแอปพลิเคชันไว้โฆษณาด้วยอะ

ปรากฏว่า นางก็ยังไม่หมดสัญญาเดิมอันนี้คือรู้มานานแล้วล่ะ
นางกำลังถ่ายปุ๊บเขาบอกเอาสิถ่ายสิถ้าถ่ายปุ๊บเนี่ยเขาฟ้องร้องได้นางก็เลยกลับบ้าน

นางก็บอกพี่แล้วหนูก็เอาข้าวกล่องกลับไปกล่องนึงพี่จะงกกับหนูทำไมหนูหิวอะ อ่าฮะ

สุดวันนี้ขวัญนะฮะกลับ
มากับละครเรื่องสายรุ้งสายรุ้งเมื่อก่อนอยู่ช่องอะไรอะจำได้ มันเป็นยังไงละคร ช่องสาม ก็พี่ตอนนั้นเอ่อมีแอนสมเล่นกับเจนนี่ น่าจะใช่นะเรื่องนี้ใช่ป่ะ สายรุ้งอะ อ๋อ เออ
ใช่ไหมใช่ไหมวันนี้สายรุ้งนะฮะซึ่งมีพี่ชอตเนี่ย
เป็นคนควบคุมการผลิตก็กลับมาร่วมงานอีกครั้งก่อนที่พี่ชอตจะเปิดว่า
สำหรับพี่อะไม่ได้ติดอะไรสิ่งที่อยากได้มากที่สุดคืองาน
ทำงานออกมาให้ดี ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะ
มันมีจังหวะเวลาเรื่องราวบางอย่างที่ถูกนำเสนอออกไป
ในความเป็นจริงอะ มีดาราใหม่ ใครเล่นบ้างเนี่ย นี่อ๋อม
มีฟิล์มรัฐภูมิเต้ยป่ะไม่ใช่ ไม่ใช่

อาชญากร ชื่อชยากร น่าจะเป็นฟิล์มเล่นอันเนี้ย
ซึ่งวันนี้ขวัญก็บอกตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็มีโอกาสพูดในส่วนของตัวเอง
ซึ่งเราก็ใช้ความรับผิดชอบหน้าที่ที่ผ่านมาต้องขอบคุณพี่ชอตที่เปิดใจแล้วก็รับฟังนาง
เราเป็นนักแสดงเราต้องทำให้ดีเราทำให้เต็มที่เมื่อมีโอกาสได้ร่วมงาน
ในวงการสังกัดไหนเนี่ยต้องให้ความเคารพผู้ใหญ่
พอเรามีโอกาสได้กลับมาร่วมงานก็รู้สึกดีใจรู้สึกว่าสนิทใจกันเหมือนเดิมนี่

เอาจริงนะคนในวงการบันเทิงอะวันหนึ่งมันก็หมุนวนกลับมาเจอกันอยู่ดี

ผอมลงด้วยสวยมากบอกเลยตรงนี้ นะฮะ

ครับผม อ่าฮะ อ๋อสามีเงินผ่อนเหรอ

วยเลยเหมือนฝรั่งเลยอะนะฮะ